คุณผู้ชมคะอาทิตย์ที่ผ่านมาบันเทิงไทยรัฐของเราเชิญชวนให้คุณผู้ชมนะคะ
มาร่วมโหวตว่าใครคือสุดยอดหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหวาน
และเราเพิ่งจะปิดโหวตไปเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาหลังบันเทิงไทยรัฐเที่ยงนี่แหละค่ะ

หนุ่มเจมส์จิรายุค่ะมาแรงแซงทางโค้งอันดับหนึ่งเลยนะคะ
หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหวานที่แฟนบันเทิงไทยรัฐช่วยกันกดโหวต
เทใจให้แบบรัวค่ะด้วยผลคะแนน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณ
ขณะที่อันดับสองจี้ตามมาติดติดนะคะด้วยผลโหวตห่างกันเพียงแต้มนะคะ
อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับพุทธพุทธิชัย
เออบี้กันมาใกล้ใกล้กันเลยนะคะเข้ามาในอันดับสามค่ะตกเป็นของผู้ท้าชิงจากวิกหมอชิด
พอสรันนะคะสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จี้มาติดเหมือนกัน
เพชรเผ่าเพชรนักแสดงนำจากซีรีส์ดังนะคะที่รับบทสายหวานจนเข้าตาแฟนคลับคุณ
ตามมาติดนะคะในอันดับสี่คะแนนอยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์
และสุดท้ายค่ะอันดับห้าตกเป็นของคุณพ่อลูกหนึ่งสุดฮอตไมค์พิรัตน์นะคะด้วยผลโหวต สี่เปอร์เซ็นต์
ทีนี้เรามาฟังความรู้สึกของแชมป์กันหน่อยนะคะสำหรับเจมส์จีรายุว่ายังไงบ้างที่ได้ตำแหน่งหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานไปครองในวันนี้ไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก็จริงก็น่าจะหน้าหวานนะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กมาทุกคนก็บอกว่าหน้าหวานตลอดเลยครับจนโตมาก็เขายังว่ากันว่าหน้าหวานครับ
น่าจะ ทั้งหมดเลยมั้งครับหน้าตาด้วยรอยยิ้มด้วยอะไรก็ได้ก็ได้จากป๊าจากแม่มาอะไรอย่างนี้
ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่พูดถึงหน้าหวานแล้วก็นึกถึงผม
ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่โหวตให้ได้เป็นอันดับหนึ่งที่เป็น ดาราผู้ชายหน้าหวานๆแบบนี้นะครับผมก็จะส่งรอยยิ้มหวานๆให้ทุกคนได้คลายเครียดไปครับผม
อันดับหนึ่งผ่านไปแล้วมาฟังความรู้สึกของอันดับสองกันบ้างดีกว่าสำหรับพุทธพุทธิชัยเขาก็ฝากคำขอบคุณมาถึงแฟนๆบันเทิงไทยรัฐเหมือนกัน

โอ้ก็เขินครับครับผม

แต่ทำยังไงได้มันก็เป็นของมันอย่างนี้ครับ

ที่เรายิ้มสุดหรือเรา

เวลายิ้มแล้วมันก็จะหน้าหวานครับก็ขอบคุณครับ
ที่ที่โหวตมาให้เป็นดาราหน้าหวานครับ

ก็น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายคน
สำหรับ ห้า อันดับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม

ถูกต้องแน่นอนเลยว่าง่ายมากๆค่ะเข้าไป
ดไลค์กันที่แฟนเพจของบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กดเลิฟกันด้วยนะ